ดูเรื่องเกี่ยวกับสนามบินหน่อย

แต่อันนี้เกิดขึ้นบนสนามบิน
ขณะที่เครื่องบินเนี่ยกำลังจะจอดรับผู้โดยสารเนี่ย
นกจริงมาป่วนนกเหล็กฮะ ทำให้ ต้องส่งเครื่องบินลำใหม่ไปรับผู้โดยสารหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าชีวิตฮะ โอ้ กลัว
จะออกเดินทางจากขอนแก่นมาสุวรรณภูมิในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับ
แต่เกิดอุบัติเหตุนกข้าวแมวไปชน บริเวณเครื่องยนต์ด้านขวา

แก่นก็เลยขึ้นเครื่องไม่ได้ผู้โดยสารหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าชีวิตที่เราเดินทางอยู่ก็ตกค้างไง
ต้องรอสายการบินเนี่ยส่งลำใหม่มาดีเลย์ไปสามชั่วโมงครับ
จนสามารถออกเดินทางได้ในเวลาสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ แล้วก็มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพครับ
แล้วเครื่องบินนกเหล็กเลยทำไงอะ ค่ะ ก็ทีมช่างก็ลากเลย ลากเข้ามาจอดที่หลุมสี่ครับ
รอทีมช่างมาแก้ไขต่อไปเรื่องใหญ่ครับ นก คือ นก สายว่าวบั้งไฟ อันตรายครับ ค่ะ อืม
สายว่าวอันตรายยังไงคุณผู้ชมเมื่อก่อนเบิร์ตทำงานรายงานข่าวบนเฮลิคอปเตอร์
กลัวมากเลยนะเพราะสายว่าวเราจะมองไม่เห็น
แต่ถ้าเมื่อมันพันโลเตอร์ก็คือพันใบพัดเข้าไปเนี่ย ตกนะครับ ค่ะ เออ
ตกนะแล้วตรงไหนยิงบ้างไฟอันนั้นก็อันตรายนี่แหละครับสิ่งเล็กแต่ว่า
มันทำให้เกิดความเสียหายกับอากาศยานได้ยังอยู่ที่เรื่องของอากาศ